มาแล้วครับสีสันข่าวเช้าไทยรัฐนะครับ
ที่เก่าเวลาเดิมยามเช้าแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับถ้าเป็นสีสันข่าวเช้าไทยรัฐ
ทั้งเรื่องหาสาระทุกเรื่องแหละครับผม
เช้าแบบนี้ทำหากินกันดีกว่าครับ
หากินแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ

การหากินกับนกตัวนี้ไม่ธรรมดา
จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ
นี่คือการหาเหยื่อที่แปลกที่สุดของนกตัวนี้
นกกลางปีกแล้วค่อยเคลื่อนตัวหาเหยื่อ
นับเป็นวิถีธรรมชาติโดยแท้
เด็กครับเวลาให้นอนต้องนอนนะครับ
อย่าเหมือนรายนี้นะครับ

พอคุณพ่อเข้ามาก็รีบไปปิดไฟนอน
พอคุณพ่อออกไปก็รีบไปเปิดไฟทันที
เอ๊ะแต่ที่ไหนได้ครับคุณพ่อยังอยู่
เธอก็เลยทำอาการละเมอแบบนี้ล่ะครับ
ไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่ง
โอ่งมาแล้วจ้าโอ่งมาแล้วจ้า
การนำโอ่งขึ้นรถหลายคนบอกว่ายาก
แต่ชาวโอ่งแล้วง่ายครับ
จับไม้กระดานมาวางดันโอ่งขึ้นไป
เอาไม้หน้าสามมาหนุนไว้ค่อยดันค่อยดัน
แล้วก็ดันเรียบร้อยแบบนี้ล่ะครับ
ทุกวันนี้จะขายของขายสินค้าทั้งที
ก็ต้องมีไอเดียเก๋ไก๋แหวกแนว
พ่อค้าญี่ปุ่นรายนี้ใส่ชุดแมวขายมันเผา
สร้างความแตกต่างและโดดเด่นจนชาวบ้านชื่นชอบที่สุด
เป็นการดึงดูดความสนใจ
และเป็นกิมมิกในการขายที่ดีทีเดียว
เด็กก็ชอบคุณแม่ก็ชื่นชม
เผามันเสร็จคนซื้อก็ชักภาพซะหน่อย
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
โปรดติดตามต่อไป